ไปดูต่อกันที่บ้านสายฮาคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ตั๊กแล้วก็พี่นุ้ยล่าสุดแม่

เขาบอกว่าไปศักดิ์ชื่อที่หัวไหล่ซ้าย
อะไรดีล่ะเอาชื่อเมียแล้วกันปลอดภัยที่สุดนะฮะ
นี่แหละค่ะตลกรุ่นใหญ่นุ้ยเชิญยิ้ม
ศักดิ์ชื่อของพี่ตั๊กลีลาเอาไว้ที่หัวไหล่ข้างซ้ายค่ะแหม
เขาว่ากันเนอะถ้าเป็นคู่รักทั่วไปคงจะดีใจกันสุด
แต่คู่นี้ก็สมกับเป็นคู่รักตลกค่ะ
เพราะว่าพี่ตั๊กเขาโพสต์ภาพรอยสัก

ก็โพสต์ลงไว้ในอินสตราแกรมของตัวเอง

คุณชูเขาแอบไปศักดิ์มาว่าแต่ไอ้ตัวหน้าเนี่ย

ฮาแล้วก็มาชื่นชมกันใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็มาย้ำความมั่นใจให้พี่ตั๊กอีกด้วยว่า

ก็คือชูเกียรติเอี่ยมสุกชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่นุ้ยเขานะคะ
เผื่อใครจะสงสัยว่าเอ๊ะอิตาชูนี่ใครเหรอ

ตั๊กลีลาถูกต้องตัวทีสบายใจ
เห็นครอบครัวนี้ทีไรมีแต่รอยยิ้มกับเสียงหัวเราะนะคุณนะ